ถ้าใครติดตามในโซเชียลคุณจะเห็นได้
วันนี้มีการนำคลิปที่

เผยแพร่แล้วก็บอกว่าตอนนี้ฟาร์มที่นี่

สู้ผอมน่าสงสารหรือเปล่า

โอ้โหนี่น้ำเขียวอือเลยนะ
แล้วก็มีการกระแสวิพากษ์วิจารณ์

ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะคะ
อย่างที่เห็นไปเนี่ยข้อความออกมา

ไม่มีน้ำให้กินหากเจ้าของฟาร์ม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

เจ้าหน้าที่จากสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ไม่ได้เป็นอย่างที่ภาพปรากฏตามโซเชียลมีเดีย

สะอาดสะอ้านตามปกติอาจจะมีกลิ่นเหม็นบ้างเล็กน้อยบางจุด
ซึ่งก็เป็นปกติของสวนสัตว์โดยทั่วไป
พร้อมกันนี้ผู้สื่อข่าวก็ยังได้พูดคุยกันกับนายอุเทนยังประพากร
รักษาการประธานกรรมการผู้จัดการฟาร์มจราเข้ดังกล่าว
ก็ชี้แจงว่าภาพที่ปรากฏในโซเชียลล้วนเป็นภาพเก่าซึ่งเกิดขึ้นมานาน
พร้อมยืนยันดูแลสัตว์ทุกตัวเป็นอย่างดี
ไปฟังเสียงของคุณอุเทนครับ ก็ต้องกราบเรียนเลยว่ามันเหมือนกับว่าหนังเก่ามาเล่นใหม่ นะครับแล้วก็โซเชียลเนี่ยก็เอาภาพเก่ามาเล่นใหม่อีกนะครับวันนี้เราก็พิสูจน์ให้เห็นละนะครับว่าภาพที่คุณเอามาลงเนี่ยมันเป็นภาพเก่าๆนะครับ
ตรงนี้จากตรงนั้นจากครั้งที่แล้วเราก็ได้เคลียร์กันไปแล้วนะครับแล้วก็จะมาอ้างบอกว่าตรงนี้เราเป็นที่ทิ้งขยงขยะอะไร

นะครับอย่างนี้รังแก่กันหรือเปล่า

ที่ทางกรมประสุทธิ์นะครับ

ทั้งนี้นะคะนายอุเทนก็ยังกล่าวด้วยว่า

ไปโพสต์นั้นคิดว่าอาจจะมีกลุ่ม

จากการขุดผลประโยชน์ก็เป็นได้
จึงอยากให้ประชาชนที่ใช้โซเชียลมีเดีย
ใช้วิจารณญาณในการเชื่อภาพบางภาพที่ออกไป
เพราะอาจไม่ใช่ทั้งหมดที่เป็นความจริงค่ะ

ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย

บางทีนักข่าวไปอาจจะไม่ได้เห็นอย่างที่คุณเห็นหรือเปล่า
ให้คุณผู้ชมส่งมาใครเคยไปก็ส่งมาบอกกันหน่อยนะครับ